เดชะบุญมากที่คนไปเจอคนแรกเนี่ย

คืออย่างนี้ค่ะคุณผู้ชมมีคนมือไม่ดีนะคะ
ขึงลวดลวดขวางถนน
แล้วคุณจินตนาการตามนะว่าถ้าเกิดว่าคนแรกที่ไปเจอเขาขี่มอเตอร์ไซค์
แล้วเขาไม่ได้เห็นแล้วพาไปเลยอะ

คอขาดเสียชีวิตได้นะคะคุณผู้ชมไปดูเรื่องนี้กันค่ะ
เห็นไหม ที่เขาตั้งคำถามทำไปเพื่ออะไร
นะคะแล้วก็ถ้าไม่โดนแสงอาทิตย์เนี่ย
โชคดีมากเนี่ยเหตุการณ์เกิดขึ้นกลางวัน

อย่างน้อยรถกระบะเหล็กก็ยังหุ้มเนื้อ
ถูกไหมไปชนเข้า โอเค รถอาจจะเสียหายไผมาเส้น นี้ระวังดี

แล้วคนที่ขับไปเจอเป็นมอเตอร์ไซค์คุณอาจจะดูไม่จืดนะคะ
เป็นภาพเตือนภัยจากผู้ใช้เฟซบุ๊คที่ชื่อว่าชุลีพรสง่างามค่ะ
คุณเห็นนะคะว่าเส้นลวดขึงกลางถนน
ชาวบ้านเนี่ยบอกว่าเส้นทางเนี่ย
ชาวบ้านต้องใช้สัญจรผ่านไปมาและขนพืชผลทาง การเกษตรด้วย นะคะเห็นบ่ลวก
คนที่เอาเรื่องนี้มาโพสต์ขึ้นแคปชั่นบอกว่า
ไม่รู้ว่าคนที่ทำมีความประสงค์ดีหรือร้าย

ไม่รู้ว่าคนที่ทำมีความประสงค์ดีหรือร้าย
แต่ โพสต์ไว้ เพื่อเตือน ภัยอันนี้วัตถุประสงค์ของการโพสต์นะคะถ้าบ่ถืกแสงอาทิตย์นี่บ่เห็นเด้นี่
ซึ่งแน่นอนคนโพสต์บอกว่าชาวบ้านในพื้นที่เนี่ยหวาดกลัวมาก
โดยเฉพาะคนที่สัญจรไปมาเส้นนี้เป็นประจำนะคะ

ผู้สื่อข่าวไม่ปล่อยให้เรื่องนี้ผ่านไปนะคะ
เพราะถือว่าเป็นความเดือดร้อนนะคะแล้วก็อันตรายมาก

ไปพบว่าถนนถนนเส้นดังกล่าวเนี่ยเป็นถนนหมู่บ้าน
ที่ชาวบ้านใช้สัญจรแล้วก็ขนพืชผลทางการเกษตร
หมู่บ้านโนนสะอาดสองตำบลหนองแวงอำเภอนิคมคำสร้อยจังหวัดมุกดาหาร
พอไปสอบถามคนที่ใช้โทรศัพท์มือถือยกมาถ่ายคลิป

ชื่อว่าคุณชุลีพรงามสง่า
คุณชุลิพรบอกว่าตนเองและสามีเนี่ยอยู่ที่
จริงอยู่ที่เริงนกทายะโสธรมากรีดยางที่หมู่บ้านเป็นประจำ
เพราะว่ามีญาติพี่น้องอาศัยอยู่ในหมู่บ้านระแวกนี้
ตนมาปลูกยางพาราที่นี่แล้วใช้เส้นทางนี้เป็นประจำค่ะเป็นประจำค่ะ
เราก็ถามพี่ชุลีพรต่อพี่เหตุการณ์มันเกิดขึ้นเมื่อไหร่เหรอ
เขาบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้น ยี่สิบสาม ตุลาคมสักประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีไผมาเส้นนี้ระวังดี
อีกนิดเดียวก็จะพลบค่ำแล้วนะ มาเจอซะก่อน ค่ะถ้าบ่ถือแสง อาทิตย์นี่บ่ เห็นเลยเนี่
ขอบคุณคุณชิริพรมากเลยนะคะที่นำเรื่องนี้มาเตือนกันนะคะ
คุณชุลิพรเล่าต่อบอกว่าขณะที่กำลังขับรถผ่านเส้นทางนี้
ก็เจอลวดเนี่ยขึงขวางกลางถนน
คนที่ใช้ถนนเส้นทางนี้เข้าหมู่บ้านเป็นประจำ
แล้วเอาเรื่องนี้ไปแจ้งผู้นำหมู่บ้านแล้วนะคะ
จากนั้นก็ลงไปเอาลวดออกมาค่ะไม่ให้มันขวางถนนอีกต่อไปนะคะ
แล้วเขาบอกเลยนะคะพี่จุลพรบอกว่า
ถ้าไม่เจอซะก่อนอาจจะเกิดอันตรายกับคนอื่นแน่นอน
เพราะช่วงดึกเนี่ยชาวบ้านจะขี่มอเตอร์ไซค์
ออกมาตรงนี้เป็นประจำมากรีดยาง
แล้วผ่านเส้นทางนี้คนใช้เส้นทางนี้เยอะมากเลยนะคะ
เราสอบถามไปที่สมาชิกอบตโนนสะอาดสองค่ะ
บ้านโนนสะอาดสองนะคะคุณฤทธิรงสุพรอายุสี่สิบสี่ปี
รับบอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเป็นครั้งแรกของหมู่บ้าน
ตอนนี้ก็เลยมีการปรึกษาหารือกับผู้นำหมู่บ้าน
เพื่อออกตามหาคนที่ก่อเหตุ
คาดว่าน่าจะไม่ใช่คนอื่นไกลหรอก

สำหรับแนวทางการป้องกันต่อจากนี้
เราก็ถามสมาชิกอบตท่านนี้นะคะว่าจะทำยังไงต่อ

คุณผู้ชมก็เดาว่าเป็นวัยรุ่นในพื้นที่

มันมีอะไรที่จะนิยามพฤติการนี้
นอกจากพิเรน คนองอะไรพวกนี้ไหมอืม
คนอื่นเขาจะเดือดร้อนถึงขั้นเสียชีวิตได้เลยนะ

ดีมากเลยนะพี่ชุลิพรไปเจอซะก่อน
นาฬิกาสามสิบนาทีอีกนิดเดียวก็จะพบค่ำแล้วอะ